ส่วนข่าวนี้ไม่ต้องเดากันอีกต่อไปแล้ว
คุณผู้ชมจำได้ไหมก่อนหน้านี้มันมีข่าวลือเยอะแยะมากมายเลยนะว่า

คู่รักดาราเขาสบั้นรักกันเพราะฝ่ายชายนอกใจ

แล้วนะคะว่าเป็นคู่ของเขานี่แหละคุณผู้ชมค่ะ

ใช่ค่ะนี่เลยแม่อุ้มโพสต์เอาไว้สดร้อนเมื่อช่วงสายของวันนี้
บอกว่าอุ้มกับพี่บอลแยกทางกันแล้วนะคะ
และเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นพ่อและแม่ของลูกอืม
คือทุกอย่างมันถึงทางตันแล้วมันไม่สามารถที่จะไปต่อได้อีกแล้วและฟังดีๆนะคะว่าคงไม่มีภรรยาคนไหนจะรับเรื่องแบบนี้ได้ ค่ะ
ซึ่งทั้งคู่เนี่ยได้มีการตกลงกันอย่างดีที่สุดแล้วโดยยึดเอาลูกเป็นหลักค่ะ
แต่ว่าพี่อุ้มขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดไปมากกว่านี้เพราะไม่อยากให้กระทบไปถึงลูก
ที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่มีข่าวคือพี่อุ้มก็ไม่ได้รับโทรศัพท์หรือว่าบอกใครเลย
แต่ก็ได้รับกำลังใจดีจากครอบครัวแล้วก็คนรอบตัวมาโดยตลอดเลยนะคะ
ย้อนกลับไปนิดนึงคุณผู้ชมพี่อุ้มลักษณะแล้วก็สามีคุณบอลกฤษณะเนี่ย
แต่งงานกันเมื่อประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ห้า ปีผ่านไป
มีลูกด้วยกันหนึ่งคนก็คือน้องดิสนี่นะคะ
ที่ผ่านมาทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันที่บ้านพักจังหวัดเชียงใหม่
โดยได้ช่วยกันดูแลเลี้ยงน้องการ์ตูนนะคะลูกสาวอีกคนนึงของคุณบอลกฤษณะ
รวมไปถึงน้องดิสนี่ลูกสาวของคุณอุ้มกับคุณบอลด้วยนะคะ
ซึ่งจริงคุณอุ้มเองเขาก็บอกเอาไว้นะว่าเขาก็ตั้งใจที่จะดูแลแล้วก็เลี้ยงน้องดิสนี่ให้ดีที่สุด
ส่วนน้องการ์ตูนเนี่ยคุณอุ้มก็ยังรักแล้วก็เป็นห่วงอยู่
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ก้าวผ่านวันที่ยากลำบากแบบนี้ไปให้ได้แล้วกันเนาะ
ตอนนี้ก็โสดคู่เนาะทั้งพี่แล้วก็น้องทั้งนิวเคลียร์ นะคะ ใช่ใช่